มาถึงเรื่องของคุณเห็นไหมจริงเราอ่านข่าวบ่อย
ไอ้ที่หน้าร้านค้าตามตลาดตามอะไร
จะชอบมีพวกเขาเรียกว่าอะไรนำบัตร
หรือว่าโบชัวร์ที่เป็นเกี่ยวกับเงินกู้

เขาต้องแจกไงวะเขาแจกแบบโปรยอย่างนี้เลยจ้ะ แจ เดี๋ยวนะ
แบบใครอยากหยิบก็หยิบใครอยากเอาก็เอาไป
ใช่แล้วคุณรู้ไหมว่าไปแจกแบบนี้ที่ตลาด
พ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ชอบนะเขาบอกว่ามันสกปรก
และอีกอย่างพวกนี้มันเป็นเงินกู้นอกระบบ

ทีนี้มันไม่ใช่แค่นั้นพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าอะไร
บอกว่ามีการโทรไปตามเบอร์ด้วยนะ
แล้วบอกให้มาเก็บไปอย่ามาแจกแบบนี้

แต่มาบอกว่าเดี๋ยวไปพร้อมระเบิด
เดี๋ยวลองดูค่ะ สวัสดีครับ แก๊งเงินกู้นะครับเอาบัตรใบปลิวมาหว่าน ทั่วไปเลยครับ สร้างความเสียหายและสกปรกเลยครับ ดูนะครับ
เต็มไปหมดเลยครับ โอ้ยเนี่ยคนถ่ายคลิป

ตามถนนตามตลาดมันเต็มไปหมดแบบนี้
มันเป็นนามบัตรแก๊งเงินกู้รายวันค่ะ
แต่คุณผู้ชมมันไม่ได้มีแค่บริษัทเดียว
มันมีสามบริษัทสี่บริษัท
เอามาโปรยทิ้งเกลือนอยู่ในตลาดใหม่แม่กร

โหปะโถ

เขาบอกว่ามาเก็บกวาดกันทุกวัน
เก็บกวาดจนไม่ไหวแล้ว
หนึ่งในนะคะผู้ค้าที่เขาอยู่ที่ตลาดแห่งนี้

เขาโทรไปเลยโทรไปตามเบอร์บอกพี่

อันนี้ตอนมาโปรยใช่ไหมมีกล้องในตลาดจับไว้ได้
ตอนที่เอามาแจกเอามาโปรยไว้ในตลาดอย่างนี้ค่ะ

มากันตั้งแต่เช้าตรู่มาแบบ

เขาก็บอกมันสกปรกทางเดินต้องมาทำความสะอาดกัน
แล้วมาแบบนี้ไปบอกเขาว่าเดี๋ยวคราวหน้าระเบิดมาแทนนะ

โอ้โหพอพ่อค้าแม่ค้าได้ยินแบบนี้

ไปตรวจดูกล้องวงจรปิดเลยรู้เห็นเลยเนี่ย
ตีห้าเลยค่ะแม้มากัน

ขี่รถบิ๊กไบท์วนเวียนในตลาดแล้วก็เอามาโปรยแจกอยู่แบบนั้นนะคะ

ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองเชียงรายแล้ว
ให้มาดำเนินคดีกับกลุ่มพวกปล่อยกู้รายวันแบบนี้
และอยากให้มาแก้ไขปัญหาด่วนเพราะอะไร
ถ้าเกิดว่ามีชาวบ้านหรือใครก็ตามที่เขากำลังเดือดร้อน
แล้วเขาโทรไปสุดท้ายมันก็จะวนเวียนกลับมาเป็นลูกโซ่ไงคุณ
ใช่ไหมเพราะว่าจะเจอดอกเบี้ยราคาโหดโอ้โหนั่นแหละ
นี่ขนาดโทรไปให้มาเก็บยังขู่เอาระเบิดนะ
แล้วถ้าเกิดไปกู้แล้วไม่คืนเงินเขาจะเป็นยังไง